อะใครหิวแล้วยกมือขึ้น นี่หิวกันทั่วหน้าแบบนี้จะพาไปกินข้าวแกง

ไปนี่เลยเห็นไหมร้านข้าวแกงแบบนี้
โอ้โหใครเห็นแล้วก็หิวนะคะ
ชื่อร้านคือแกงถุงสามพี่น้องค่ะ
ขายเพียงถุงละสามสิบบาทเท่านั้น
แต่ละวันมีให้เลือกมากถึงยี่สิบเมนูเลยนะคะ
นี่ค่ะคนมาซื้อกันแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
ขายอยู่ที่บริเวณหน้าบขศอ่างทองค่ะ
โดยทางร้านนะจะนำแกงต่างใส่หม้อมาวางขายแล้วก็แปะชื่อไว้ด้วย
เออมีอะไรบ้างจะได้รู้ไม่ต้องมาคอยเปิดฝาหม้อดูทีละใบไง
แต่มันได้ฟิลนะผมเป็นคนหนึ่งมือจะว่าผมมือบอลก็ได้
เปิดดู ดู แล้วก็ใช้ ตะหลิวควาน กวน
ผมเป็นนิสัยอย่างนั้นจริงนะ
เข้าใจได้แหละนะคะ แต่ว่า แล้วเละเทะด้วย ผมขอโทษถ้าทำให้แม่ค้าไม่สบายใจ
เขาเลยต้องแปะป้ายบอกว่าอะไรเป็นอะไรคือไม่ใช่หรอกมันจะได้ประหยัดเวลาด้วย
ว่าอันนี้มันคืออะไรเผื่อว่าอยากทานอะไรก็จะได้มุ่งตรงสู่หม้อนั้นเลย
ไปถามแม่ค้าค่ะคุณรัชนกสวนสนสวนนะคะอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าเปิดขายข้าวแกงในราคาสามสิบบาทมานานแล้วนะ
แล้วขายทุกวันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงแปดโมงเช้า
จนกว่าจะหมดบางวันก็หมดเร็วกว่านั้นบางวันก็ช้ากว่านั้นแล้วแต่นะคะ
ซึ่งแต่ละวันจะมีแกงมากกว่ายี่สิบอย่างเลยค่ะ
แต่ละอย่างใส่หม้อเบอร์สามสี่อะเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่นะ
เออขายแบบนี้แล้วก็จะหมดทุกอย่างเลยจริง
ที่ขายราคาถูกได้เนี่ยอะไรคุณคุณฟังดิฉันก่อนนะคุณเนี่ย
คุณจะได้รู้ว่าทำไมเขาขายได้
เออคือจะบอกอย่างนี้ว่าเขาขายราคาถูกก็จริงนะ
แต่ว่าวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยสดใหม่
เพราะฉะนั้นเวลาทำออกมาเป็นเมนูอาหารแล้วเนี่ยอร่อยมาก
ลูกค้าก็ติดอกติดใจแล้วก็แวะเวียนมาไม่ขาดสายนะ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวบขศอ่างทองแล้วก็แวะชิมกันได้สามสิบบาทเท่านั้นเอง

ก็อยากให้ไปอุดหนุนของดีราคาถูก